ปีครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากถือว่าเป็นการปิดจ๊อปงานกันแล้วกัน
ไปดูบรรยากาศที่สุพรรณบุรีจ้า
เอาล่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เราเล่ากันไปแล้วนะคะ
ก็เลยพามาดูวันสุดท้ายกันนิดนึง
จังหวัดสุพรรณบุรีในงานรำลึกราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
มีชาวบ้านเดินทางมาขอพรล้นหลามเลยที่บริเวณหุ่นแม่พึ่งนะคะ
หุ่นที่สามตรงนี้คือหุ่นที่สามนะ
มีชาวบ้านจากวัดราชนุ่นราชนุ่นอำเภอลำลูกกาจังหวัดประทุมธานี
นำชุดไทยมาแก้บนทั้งหมดยี่สิบสองชุด
หลังจากได้โชคไปกว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วคุณเสรีรุ่งสว่างบอกว่าวันครบรอบแม่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยค่ะ
มาเที่ยวนี้จะได้ของดีกลับไปเพราะว่าคุณเสรีรุ่งสว่างเขาล้วงหาย
แล้วนำเลขมาฝากแฟนเพลงปรากฏว่า
เลขที่ได้จากการล้วงหาย
นั่นก็คือ

ก็คือ พูดเลยคุณพูดเลยแล้ว
เอาเป็นว่างวดนี้ไม่ทันไม่เป็นไรขอให้โชคดีในงวดถัดไปก็แล้วกัน
ส่วนอีกหนึ่งคนนักร้องสาวแดนสตอแดนใต้คุณดวงจันทร์สุวรรณีนะคะ
ดวงจันทร์บอกว่าเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด
ขณะกำลังจะสัมภาษณ์ไม่ไม่มีเสียง

ไม่สิต้องยกมือไหว้บอกกล่าวตรงรูปของแม่พึ่งพุ่มพวง

จะทำให้การสัมภาษณ์ผ่านพ้นไปด้วยดี
แล้วก็มาล้วงหายเสียงทายปรากฏว่าว่า
ได้ออกมาเมื่อกี้นี่นี่นี่นี่

จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เคยไปทำข่าวที่วัดทัพกระดาน
ปีแรกที่ทำที่ไทยรัฐทีวี

แล้วคุณต้องทำไงตอนนั้น อ๋อใช่ตอนนั้นลืมเปิดไมค์ เปิดสวิตช์
อะไรครับเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นเลย ไม่ได้เกี่ยว
ปีแรกทำงานยังงงลืมเปิด อ๋อลืมเปิด
ดันไปออฟเอาไว้ลืมออน เล่าแค่นี้แหละ
เพื่อ เป็นประสบการณ์ชีวิต

พูดถึงถ้ามีโอกาสควรจะลองไปที่นี่สักครั้งหนึ่ง

จัดงานกันไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะปีหน้าว่ากันใหม่